คุณผู้ชมมาปังกันต่อค่ะเรียกว่าปังคูณสิบคูณร้อยไปเลยนะคะ
กับพ่อนีโน่ค่ะเพราะว่าล่าสุดค่ะเราแอบไปส่องดูค่ะ
ไปศักยันต์ห้าแถวมาเพิ่มค่ะกับอาจารย์หนูกันภัยค่ะ
เรียกว่าปังปังจริงค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
มันเสริมความปังตามภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ
คุณนีโน่ตัวจริงยัง fierce นี่ลงของแล้วความ fierce คูณสิบแบบนี้เลยค่ะ
เราหยิบภาพนี้มาจากติ๊กต๊อกนะคะซึ่งล่าสุดพ่อโน่ของเราเนี่ยแหละค่ะ
ไปจัดความงามมาแบบนี้เลยตามความเชื่อสู่บุคคลนะคะ
ก็เป็นการเสริมดวงเสริมความปังตามปกตินี่แหละคุณผู้ชม
ล่าสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะพี่แจ๊กกะรีนได้เจอพ่อโน่ค่ะ

พ่อตกลงเนี่ยพ่อไปทำมานานอย่างเพราะว่าทำมาสักพักแล้วแจ๊ค

จริงพ่อก็เชื่อถือเรื่องนี้มานานนะคะเพราะว่ามันเป็นความเชื่อโบร่ำโบราณนะคะ
เสริมความปังเสริมดวงเสริมธุรกงธุรกิจไป
และสิ่งหนึ่งที่พ่อโน่เขาบูชามาตลอด

ต้องบอกว่าบูชาก่อนที่เขาจะฮิตกันอีกด้วยนะคะ
ไม่เชื่อไปฟังพ่อโน่เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะ
ของอะไรเก่าที่คนโบร่ำโบราณเขาเชื่อกันมา
ก็ไปทำเพื่อความสบายใจนะครับ
แต่ก็อย่าเยอะจนเกินไป
แต่ว่าอันเนี้ยไม่เป็นไรเราก็ศรัทธาท้าวเวสสุวรรณนะครับ
พ่อโน่ยังเล่าให้ฟังอีกนะคะว่าเนี่ยวันพุธจะไปบวงสรวงละครเรื่องใหม่ อ๋อเหรอ
นิตา เปิดละครนะคุณผู้ชมนะคะบ่วงวิมาลาแล้วก็ได้ยินว่าจะชวนคุณหญิงเนี่ยไปบวงสรวงสามที่ด้วยกัน ก็ที่ช่องเจ็ดที่หนึ่งนะคะที่น้องคายที่หนึ่ง อ๋อ ค่ะโอ้โห
อุดรที่นึงนะคะแล้วก็วัดจุลามณี
จุลามณีเขาบอกว่าปังมากคุณผู้ชม
ใครไปขออะไรเรื่องทรัพย์สมบัติได้หมดเลย
ที่เล่ามาทั้งหมดเป็นความเชื่อทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชม
แล้วแต่ศรัทธาสาธุนโม
ก่อน เออนะคะคุณผู้ชมค่ะของแบบนี้ก็ต้องทำดีด้วยนะที่ดีด้วยนะคะ